พาคุณผู้ชมไปจับปลากันบ้างดีกว่าทางภาคอีสาน
โดยเฉพาะปลาบึกนะคะที่จังหวัดนครพนมตอนนี้ตลาดปลาคึกคักมาก
เพราะว่าน้ำโขงลดปลาเขาก็จะออกมาให้เห็นมากขึ้น
ส่วนที่ชัยนาฏจับปลาบึกได้เหมือนกันน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมค่ะ
ครับ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ
ปลาบึกตัวนี้น้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ถูกใส่รถสามล้อเครื่อง
ไปขายให้กับพ่อค้าในตลาดเกษตรสุวพันธ์นะคะในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
เป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลางแล้วนะคะ
หลังจากมีชาวประมงในจังหวัดชายนาฏเขาจับได้สร้างความแตกตื่น
ไม่ใช่เฉพาะตอนจับนะแตกตื่นจนมาถึงตลาดเลยนะคะ
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าไปจับดูไปจับต้องเอาบางคนไปถ่ายคลิปไว้
เพราะว่าหายากและตัวใหญ่จริงนะคะ
นางสาวระดาวันบัวทองค่ะเป็นเจ้าของแพร่ปลาบอกว่า
ปลาบึกตัวนี้ได้เป็นตัวที่สิบแล้วนะคะที่บอกว่าตัวใหญ่ๆนี้นะ
รับซื้อกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ปลาตัวนี้ซื้อมา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท
แต่คุณระดาวันบอกว่าไม่ใช่ใหญ่ที่สุดเคยมีใหญ่กว่านี้
น้ำหนักหก หนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลกรัม ครับ
ส่วนการจับปลาบึกที่ทางภาคอีสานที่นครพนมช่วงนี้
สภาพน้ำโขงลดลงอย่างรวดเร็วค่ะเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากการสร้างเขื่อนของจีน
ถึงแม้จะเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาภัยแรงขาดแคลนน้ำในเพื่อการเกษตรนะ
แต่ว่าส่งผลดีในการจับปลาของชาวบ้านค่ะเพราะว่าทำให้จับได้มากขึ้น
ตลาดปลาน้ำโขงในพื้นที่ช่วงนี้คึกคักนะคะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้านำปลานานาชนิดไปวางขายโดยเฉพาะปลาบึกค่ะ
จับได้ในพื้นที่นครพนม มุกดาหาร น้ำหนักตัวก็ไม่ธรรมดานะคะ
ตัวละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ครับ